มาดูเรื่องของแก๊งมอดไม้กันหน่อยนะคะไม่จบไม่สิ้นสักทีกับแก๊งลักลอบตัดไม้
คราวนี้ก็ไม้พยุงอีกนั่นแหละด้วยความที่ราคามันสูงออเดอร์มันก็เยอะ ครับ
ตำรวจเขาก็ต้องเรียกว่ากวาดล้างกันอย่างจริงจังเหมือนกันแล้วก็ต้องเร่งกวดกวดขันในการจับกลุ่มนะคะ
มีตำรวจใน วัดจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ไปปะทะกับแก๊งลักลอบตัดไม้พยูงค่ะ
คือจับได้คาหนังคาเขากำลังโค้นต้นพยุงอายุประมาณร้อยปีอยู่เลยนะคะ
สุดท้ายแล้วสู้กันไปสู้กันมาแก๊งไม้พยูงค่ะก็ถูกวิสามันฆาตกรรม
ไปหนึ่งศพตอนนี้ทราบชื่อหมดทั้งแก๊งแล้วด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวานนี้เองค่ะ
ตำรวจสพเพียรามกับตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ

หลวงพ่อเสร็จอินทปัญโยรักษาการเจ้าอาวาสวัดกู่สัทธารามนะคะว่า
เนี่ยมีแก๊งลักลอบตัดไม้พยุงเข้ามาในวัด
กำลังตัดอยู่เลยหลายคนด้วยแถมยังมีอาวุธปืนครบมือ
รถยนต์ที่เป็นภาษณะก็พร้อม
แล้วกระจายกำลังการใช้เลื่อนยนต์ตัดโค้นต้นไม้พยุง

ตัดแบ่งเป็นท่อนลำเลียงขึ้นรถกระบะอย่างรวดเร็ว
พอแจ้งดังนั้นนะคะตำรวจเขาก็รีบมาในที่เกิดเหตุเลย
เป็นจังหวะเดียวกับที่คนร้ายกำลังขับรถลำเลียงขนไม้พยุงชุดแรกออกจากวัดพอดี
ตำรวจมาถึงปุ๊บก็แสดงตัวเข้าตรวจสอบค่ะ
กลุ่มคนร้ายไม่คุยกับไม่คุยไม่อะไรเลยนะ

ก็ระดมยิงกันอยู่กลางวัดแบบนั้นนะคะสู้กันอยู่อย่างนั้น
นาทีตำรวจควบคุมสถานการณ์ได้ค่ะ
จับคนร้ายได้สี่คนวิสามันฆาตกรรมไปหนึ่งคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ชุดไล่ล่าตอนนี้ออกติดตามตัวแล้ว แล้วก็รู้มาว่าแอบเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะ
ตำรวจสพเพียรามก็ประสานงานกับตำรวจสพเมืองบุรีรำ
ให้อายัดตัวคนร้ายนี้ไว้ดำเนินคดี ส่วนอีกหกคนเนี่ยหลบหนีไปได้ค่ะ ครับ

หลวงพ่อเสร็จอินทปัญโยรักษาการเจ้าอาวาสวัดกู่สัทธารามก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าเนี่ยค่ะหลวงพ่อยังไม่ได้จำวัด
ก็เห็นรถยนต์กระบะสามคันอยู่ขับเข้ามาในวัดอย่างเร็วเลย
หลวงพ่อรู้ทันทีเลยว่าไม่ใช่แล้วไม่ปกติแล้ว

ประมาณหกทุ่มห้าสิบเก้านั่นคือเสียงเลื่อยที่มันทำงานแล้วตัดแล้ว
ทุ่มห้าสิบเก้านั่นคือเริ่มทำงาน
พออัตมาประสานงานเสร็จแล้วอัตมาต้องคือการการป้องกันตัวเอง
ประสานงานเสร็จแล้วถอยห่างไปไปปลุกโยมที่หน้าวัดตรงนี้
ทางทิศตะวันตก โยมก็ตื่นมาตื่นมาก็โยมก็ได้ยินเหตุการณ์หมด
ได้ยินทั้งเสียงเลื่อยเสียงเครื่องยนต์อะไรแล้วก็เสียงปืนดัง
พอเสียงไม้ล้มคุ้มจะมีเสียงปืนเลย
ก็เวลาประมาณสักเกือบเกือบตีหนึ่งนะคะเที่ยงคืนห้าสิบเก้านาที
ตามที่หลวงพ่อบอกนะ พันตำรวจเอกสมภพสังกรทองรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ก็บอกว่า ครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นการเข้าจับแก๊งลักลอบตัดไม้พยูในเขตพื้นที่ สาม จังหวัดอีสานใต้ค่ะ
สามจังหวัดที่ว่าก็มีบุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษโดยแก๊งนี้เขามีชื่อ
ใช้ชื่อว่าหนองบอนเป็นแก๊งที่มีอาวุธปืนมีการคุ้มกันขณะเข้าลักลอบตัดไม้พยูง
ทำการอุกอาจและใช้ความรุนแรงต่อสู้กับตำรวจด้วย
ซึ่งคนร้ายที่หลบหนีนะคะตำรวจเนี่ยรู้ชื่อหมดทุกคนแล้ว
แล้วก็จัดชุดไล่ล่าตามจับตัวมาดำเนินคดีแล้วด้วยค่ะ